คุณผู้ชมมาดูเรื่องการเมืองวันนี้ก็มีหลายประเด็นเข้มข้นนะคะ
แน่นอนมีกิจกรรมหน้ารัฐสภาด้วยนะคะเดี๋ยวเรามีบรรยากาศให้คุณผู้ชมติดตาม
เพราะว่าเริ่มกิจกรรมตอนห้าโมงเย็นแต่เขาไปกันตั้งแต่บ่ายสองนะคะ
แต่ทีนี้มันมีประเด็นคุณผู้ชมเห็นในโลกออนไลน์ไหมคะ
เขาทำเป็นมีมเลยพี่อุ๋ยเขาทำเป็นมีมว่า
ขึ้นค่าแรงทุกปีเริ่มทันที สี่ร้อยห้าสิบ บาท นี่คือก้าวไกลหาเสียงเอาไว้
แล้วประมาณว่าคุณทำไมคุณทิมพิธาบอกว่าไม่สามารถทำได้ทันที

ทีนี้ก็เลยมาดูความเคลื่อนไหวของคุณพิธาหน่อยค่ะ

แต่ก่อนอื่นไปดูเรื่องของการเดินสาย
ไปพบกับภาคเอกชนหารือขับเคลื่อนนโยบาย
เรื่องของค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยห้าสิบบาทนี่แหละ
นั่งวินรถจักรยานยนต์รับจ้างมาอีกแล้วครับ

เพราะว่าครั้งนี้ใส่หมวกกันน็อกมานะคะ
นี่ค่ะคือคราวที่แล้วเนี่ยคนก็แซวว่าเอ๊ะ
นั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างทำไมคุณพิธาไม่ใส่หมวกกันน็อก

แต่มีจังหวะเหมือนใส่แล้วก็เดินเลยมาเลย
ต้องมีคนมาวิ่งตามเอาหมวกกันน็อกไป
คุณพิธาก็ต้องมาโพสต์ชี้แจงภายหลังว่า

คุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล

แต่นั่งวินรถจักรยานยนต์รับจ้างค่ะ
มหารือร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
หารือเรื่องนโยบายการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
ก็พอมาถึงอย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชม
เหมือนจะเดินออกมาเลย ไม่ได้ถอดหมวกกันน็อกไม่ได้จ่ายเงินค่ารถ ครับ
ผู้ติดตามวิ่งตามมาเอาหมวกกันน็อกคืนแล้วก็ไปจ่ายเงินค่ารถนะคะ
คุณพิธาบอกว่านั่งวินมาเพราะกลัวว่าจะมาไม่ทัน
แล้วก็ขึ้นไปหารือที่ห้องประชุมค่ะ

เท่าที่คณะเจรจาได้รายงานให้ทราบตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร
ก็มีคนที่พูดคุยกันเป็นการส่วนตัวกับคณะกรรมการเรียบร้อยแล้ว
อีกส่วนหนึ่งตัดสินใจแล้วแต่ยังไม่พร้อมบอกประชาชน
บางส่วนยังไม่ตัดสินใจ
ทางก้าวไกลและพรรคร่วมก็กำลังพยายามเจรจาพูดคุยกับทางสวอยู่ค่ะ
ส่วนตัวที่ได้พูดคุยกันกับคณะกรรมการแต่ยังไม่พร้อมที่จะแจ้งเนี่ยก็เยอะจำนวนส่วนหนึ่ง
ส่วนที่ไม่ได้ตัดสินใจแล้วก็รอพบอยู่ทั้งมามาจากทางพรรคก้าวไกลเอง
รวมถึงการที่ก้าวกลายเป็นแกนนำนะครับ
แต่ว่าพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลหลายคนก็ได้พูดคุยให้แล้วก็ส่งเบอร์โทรศัพท์ส่งชื่อมานัดพูดคุยกัน
หารือกันนานประมาณสักสามชั่วโมงกว่านะคะคุณพิธาและคณะผู้บริหารสอทก็ทยอยออกมาจากห้อง

ได้มีการคุยกันเกี่ยวกับนโยบายอุตสาหกรรมของไทยในยุคใหม่
นโยบายราคาพลังงานการแก้ไขปัญหาคอรัปชัน

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์สิ่งทอปิโตรเคมี
ส่วนประเด็นสำคัญที่กลายเป็นมีมในโลกออนไลน์นะคะ

คุณพิธาบอกว่าคือได้คุยกันในภาพรวม
เบื้องต้นยังคงตัวเลขไว้ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
คือก้าวไกลหาเสียงว่าขึ้นค่าแรงทุกปีเริ่มทันที สี่ร้อยห้าสิบ บาท
วันนี้คุณพิธาก็เลยย้ำอีกครั้งว่า
ยังคงตัวเลขที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ
แต่ต้องคุยรายละเอียดต่างเพิ่มเติม
ไม่ว่าจะเป็นการขาดแคลนแรงงาน
ทักษะแรงงานค่าแรงที่เหมาะสม
ซึ่งก็อธิบายให้ทางสอทได้สบายใจ
ว่าการขึ้นค่าแรงไม่ได้มองเหรียญด้านเดียว
แต่ต้องมีนโยบายช่วยผู้ประกอบการด้วย

จะไม่ปรับขึ้นแบบกระชากทั้งระบบ
จะปรับขึ้นตามอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจ
อัตราเงินเฟ้อและประสิทธิภาพของแรงงานค่ะ
ก็พูดกันในเรื่องของ ภาพของแรงงานโดยโดยรวม

การที่ มี mismatch เกิดขึ้น
กับคนที่เพิ่งจบการศึกษามาก็หางานไม่ได้เช่นเดียวกัน
มีนโยบายในการช่วย
ไม่ว่าจะเป็นการที่จะให้สามารถที่จะหักภาษีได้สองเท่าสองปี
ผู้ประกอบการหลายคนก็คงจะเห็นโดยตรงกันว่า
ไม่อยากให้ขึ้นกระชากแบบนี้นะครับไม่อยากให้แปดปีขึ้นกระชาก
ทางด้านประธานสอทนะคะคุณเกรงไกรเทียนนุกุล
ก็บอกว่าขอให้รัฐบาลกิโยตินกฎหมายที่ล้าสมัย
คือคำนี้ก็จะเป็นคำที่พูดกันบ่อยในเชิงกฎหมายเชิงกระบวนการยุติธรรม
คือเหมือนกับว่าให้ตัดกฎหมายเก่าที่มันล้าหลังทิ้งไปอะไรแบบนี้
แล้วก็ทำกฎหมายใหม่ให้อุตสาหกรรมใหม่เกิดขึ้นได้
ต่อไปก็จะมีคณะทำงานร่วมกันระหว่างสอทกับรัฐบาล
แยกรายกลุ่มอุตสาหกรรม เสริมกับการทำงานของ
คณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนหรือกรอ.
รับว่าเคยกังวลกับนโยบายการขึ้นค่าแรงของพักร่วมรัฐบาลนะคะ
แต่ก็พอได้คุยกับคุณพิธาทางประธานสอทบอกว่าเบาใจลง
เพราะคุณพิธารับฟังปัญหาแล้วก็จะนำไปหารือ
คุณพิทาเองเคยเป็นสมาชิกสอทก็เข้าใจผู้ประกอบการเป็นอย่างดี
ประชุมเสร็จก็ถ่ายรูปร่วมกันถ่ายรูปเซลฟี่กันด้วยนะคะ
แย้มแจ่มใสนะคะบรรยากาศชื่นมื้นนี่บรรยากาศการถ่ายรูปค่ะ
คือคุณพิธาก็โพสต์ไอจีเพิ่มเติมนะคะหลังจากประชุมกันเสร็จสับเรียบร้อย
เป็นภาพที่ตัวเองนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์และใส่หมวกกันน็อกนะคะ
ภาพนี้ค่ะหมวกผมเองครับไม่ได้แย่งของพี่วิน
ทุกท่านเดินทางปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนะครับ
เพราะว่ามันมีภาพตอนเดินมาถึงใช่ไหมคะ ถือหมวกมาเลยอะไรแบบนี้ ตรงนี้ใช่ไหม
ว่าคุณพิทาเอาหมวกของพี่วินไปเลยหรือเปล่า

เพราะตอนที่ประชุมพักร่วมวันนั้นไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
คนก็ทักไงคะว่าเอ๊ะนั่งมาจากตรงไหนทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก

วันนั้นค่าวินร้อยห้าสิบให้ไปร้อยหนึ่ง
วันนี้เกือบลืมจ่ายเดินเลยมาเลยค่ะผู้ติดตามไปจ่ายให้ค่ะ

วันนี้หัวหน้าพักก้าวไกลคุณพิธาเนี่ย
ไปที่พักก้าวไกลให้สัมภาษณ์เพิ่มเติม
บอกว่าตอนนี้พักก้าวไกล มีคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนะฮะ
เพื่อจะไปหารือกับภาคส่วนต่าง
ไม่ให้เกิดรอยต่อในช่วงของการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
อย่างวันนี้ก็ไปหารือกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหลายเรื่อง
เรื่องการแข่งขันเรื่องขีดความสามารถ
เรื่องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับ
แล้วก็จะสนับสนุนทางภาคเอกชนที่จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอ่า
ซึ่งยอมรับว่า เรื่องของการเป็นรัฐบาลผสมเนี่ย
ค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาทที่บอกว่าอาจจะไม่ได้ทำทันทีเนี่ย
ความจริงแล้วไม่ได้ถึงขนาดนั้นคือจะทำแต่ต้องทำเป็นขั้นเป็นตอน
การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำคงขึ้นตามใจตัวเองไม่ได้
แต่จะยึดหลักสากลนะฮะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของ
คณะกรรมการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลของพรรคก้าวไกล
ที่จะไปทำความเข้าใจกับส่วนต่างนะฮะ
เพราะตอนนี้เป็นช่วงที่ต้องรอการรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจากกรกต.
แล้วยังต้องมีการเลือกประธานสภาผู้แทนมีการโหวตเลือกนายกอีก
เอาเป็นว่าสองเดือนจากนี้ไปเนี่ยจะเดินสายไปรับฟังจากผู้เกี่ยวข้องให้รอบครอบที่สุด
ที่เราคิดว่ามันจะต้องประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ในมุมของก้าวไกลต้องเป็น สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยเพราะว่าถ้าเมื่อเราคำนวณค่าเงินเฟ้อกับอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจก็ดี หรือแม้แต่ประสิทธิภาพของแรงงานที่เพิ่มขึ้น สองจุดห้า สองจุดหก ต่อปีก็ตาม ถ้าคิดตามไม่ว่าจะ basis ไหนเนี่ยมันควรที่จะอยู่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสี่สิบ เราถึงได้เสนอว่า สี่ร้อยห้าสิบ เป็นตัวเลขที่เหมาะสมพร้อมกับแพ็กเกจ
ในการดูแลผู้ประกอบการเรียนทั้งสองด้านไปพร้อมกัน
เพื่อที่จะอธิบายให้เข้าใจว่ามีบางท่านที่เห็นข่าว
ที่บอกว่าเฮ้ยเวลาจะขึ้นค่าแรงนี่ขึ้นตามใจตัวเองไม่ได้
ก็ต้องเรียนว่าไม่ได้ขึ้นตามใจตัวเอง
นะครับขึ้นขึ้นแบบมีหลักการหลักสากลว่าตัวเลขนี้ควรจะเป็นยังไง
แล้วอย่างที่บอกว่าเป็นแค่หนึ่งในหกประเด็นที่คุยกัน
คือเป็นแค่หนึ่งประเด็นในในสามกว่าชั่วโมงที่คุยกัน
มีการคุยกันเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขัน
การทำไงที่จะสู้กับคอร์รัปชันได้ ก็นี่แหละค่ะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่คนก็เอาไปโพสต์กันในโลกออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะคะ